คุณผู้ชมค่ะเบรกนี้มาดูแม่ตั๊กสิริพรกันหน่อยค่ะ
วันก่อนเห็นโพสต์ที่ดินเป็นสวนสวยเลยนะ
เราก็เอ๊ะแกจะยังไงเนี่ยเห็นบอกว่าจะใช้ชีวิตหลังเกษียณจากวงการบันเทิงว่าอย่างนี้
ไปอยู่กับต้นมงต้นไม้ชีวิตดีมีความสุข

ล่าสุดเห็นบอกว่าแพลนว่าจะซื้อที่ดินพิศนุโลกเนี่ยแปลนสวยเนี่ย
พับไว้ก่อนยกเลิกก่อนลูกสาวจ๋ายังไงล่ะแม่
แม่บอกว่าไม่ได้ซื้อแล้วลูกเพราะว่าหลังจากไปดูที่ดินเนี่ย
มันก็สวยดีนะคือหาที่หาทางจะสร้างบ้านสวยอยู่
ปรากฏว่าถัดมาไม่นานน้ำท่วมวัดไปกับตาเลยคุณผู้ชม
ตั๊กก็เลยคุยกับพี่นุ้ยว่าตรงนี้ไม่เหมาะแล้วล่ะมั้งนะคะ
ก็เลยขอยกเลิกแพลนไปก่อนค่ะ
ส่วนโครงการที่ว่าแม่ตั๊กจะพักงานวงการบันเทิง
แล้วกลับไปใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่ล้มเลิกนะคุณ
ก็คุยกันอยู่กับเพื่อนซีแม่สุนารีเนี่ย
ที่ไปสร้างบ้านสวนอยู่ที่อุทัยธานี
คือบ้านสวนแม่สุก็ลดจังเลยบรรยากาศดีไงคุณผู้ชมนะคะ
ตั๊กก็เลยบอกว่าโอ้โหฉันก็อยากมีชีวิตหายใจแบบเต็มปอดแบบนี้บ้าง

ก็เลยขออัปเดตกันไปนะว่าเดี๋ยวอาจจะตามกันไปคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงขออัปเดตเรื่องคอนเสิร์ตออนไลน์ของสามสาวเพื่อนซี
ตั๊กสุนารีฮายอภพรกันหน่อยหนึ่งพฤษภาคม
เสิร์ตเนี่ยมีแน่พร้อมกับแขกรับเชิญที่แม่ตั๊กบอกเลยว่า

แต่จะเป็นใครอะไรยังไงนั้นไปฟังแม่ตั๊กดีกว่าจ้า
สุดท้ายนะคะ กับคอนเสิร์ตเวทีนี้แม่จองนะจ๊ะแขกรับเชิญใช่ไหมแขกรับเชิญใช่ไหมเอ้ยอุบไว้ก่อนได้ไหมแจ๊ค ค่ะ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู สรุปว่าไล่ตรงนั้นนะพี่พี่ไม่เอาแล้ว
จ้ะเพราะว่าน้ำท่วม โอ้ดีนะแบบยังไม่ซื้ออะแบบโชคดีมากบังเอิญว่าฝนมันตกลงมาพอดีเลย แล้วปรากฏว่าทางเข้าน้ำท่วม ค่ะ ค่ะ อืม
ที่บอกว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดก็คืออีกพักหนึ่งเลยไหมคะพี่ตั๊ก
ไปแน่นอนอะไรเงี้ยไปอยู่แน่นอนแจ็คเห็นพี่

นั่นแหละความฝันพี่เลย

พิโลกอุทัยก็ไม่ไกลกันเนอะ โอ้ ที่ดินก็ต้องเลือก
เห็นฝนตกซะก่อนได้รู้ว่าเออดินมันน้ำท่วมนะแต่ดิฉันชอบชื่อแก๊งเขามากเลย
สาวข้อเข่าเสื่อม อันนี้แม่เรียก
เองนะแม่นะ แซวเล่นนะคะคุณผู้ชมพูดถึง